ปฏิบัติการของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองไปกวาดล้างไปจับกลุ่มพระสงฆ์ที่มาจากกัมพูชา แล้วก็เข้ามาหากินในบ้านเรา ค่ะ
โดยไปเรียรายเงินค่ะจากชาวบ้านพอได้เงินมาเนี่ยก็กลับไปอยู่ที่พื้นที่ป่ารกร้างแถวแถวบางพลี
แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยค่ะตำรวจนำกำลังไปจับกลุ่มได้ถึงที่เลยนะคะ
เป็นตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสมุทรปราการสนที่กำลังกับเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายไปตรวจค้นป่าเป็นที่ดินรกร้าง
เนื้อที่เนี่ยประมาณร้อยไร่ ตั้งอยู่ริมถนนทางคู่ขนานทางเข้าสนามบินสุวรรณภูมิที่บางพลีสมุทรปราการ
โอ้โหเจ้าหน้าที่เดินเท้าเข้าไปตามทางแคบๆอะค่ะ ลึกเข้าไปไปเจอเนี่ยค่ะ
มากันเป็นหมู่เลยค่ะ อยู่กันแบบนี้ เป็นลูกเสือ มาเป็นหมู่ สร้างเพิง
แล้วค่อยไปอยู่อย่างนี้เหรอคะเนี่ย อืม

พบพระสงฆ์พักอาศัยอยู่สิบเอ็ดรูป

วิ่งหนีกันกระเจิดกระเจิงเลยนะคะ
สุดท้ายไม่รอดถูกรวบตัวได้ทั้งหมด
ตรวจสอบแล้วก็ไม่พบพาสปอร์ตเดินทางเข้าเมือง
ทีนี้ไปสอบถามค่ะว่าโอ้ท่านคะมาจากไหนกันเนี่ย

ลักลอบเข้ามาในประเทศไทย
ตามช่องทางธรรมชาติแถบจังหวัดสระแก้ว

แล้วก็มาอาศัยอยู่ที่นี่ค่ะเป็นที่รกร้างว่างเปล่า
แล้วก็จะมีการออกเดินบินทบาทในตอนเช้ามืด
ไปเรียรายเงินจากชาวบ้านในระแวกแถวนั้นแหละ

แต่วัตถุประสงค์ไม่ได้เป็นวัตถุประสงค์ของพระสงฆ์ปกติ

มีสาเหตุที่มุ่งหวังเดินทางเข้ามาบินทบาทในประเทศไทย
ด้วยเหตุผลว่า หนึ่งในพระสงฆ์เนี่ยยอมรับเลย ว่า
บอกว่าการบิณฑบาตในประเทศกัมพูชาเนี่ยได้แต่อาหาร
ไม่ได้ปัจจัยหรือว่าเงินสด

ถ้าเกิดเป็นคาราวาสทั่วไปก็หารายได้เสริม

ในเมื่อในเมื่อมาที่เมืองไทยเราได้ปัจจัยหรือว่าเงินสด
ในการออกบิณฑบาตเนี่ยก็เลยตัดสินใจเดินทางมาในประเทศไทย
เพราะว่าคนไทยชอบถวายปัจจัยใส่บาทไงคะ
สุดท้ายเนี่ยค่ะพากันไปค่ะทั้งหมดเลยค่ะ
พาไปลาศิกขานะคะ
แล้วก็ไปทำประวัติผลักดันกลับประเทศต่อไปค่ะ
โอ้โหแล้วเป็นการลาศิกขาในช่วงเข้าพรรษาด้วยนะ
ใช่ค่ะเยอะทีเดียวนะคะมากันหลายรูปเลย